โอ้โหเรือยาววิเศษชายชาญและเรือยาวแม่ตะเคียน
ยังยาวยังใหญ่
ผมว่าเป็นความสามัคคีที่ชาวบ้านเขามาร่วมแรงร่วมใจกัน

แล้วทุกคนมีความตั้งใจเดียวกันคือมาร่วมย้ายสิ่งนี้
โอ้โหเอาเล่าให้ฟังครับที่วัดวิเศษชายชาญ
ตำบลไผ่จำสินอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เนี่ยชาวบ้านเขาอาสาร่วมใจกันมา

รวมไปถึงงานป้องกันเทศบาลวิเศษชายชาญนะครับ
แล้วก็ยังมีพระแล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายคน
คือเรียกได้ว่าแทบจะทั้งหมู่บ้านมารวมกันกว่าห้าสิบคน
ร่วมใจกันเคลื่อนย้ายเรือยาววิเศษชายชาญและเรือยาวแม่ตะเคียน
ที่จอดตากแดดตากฝนอยู่นานอยู่บริเวณหลังวัดนั่นแหละ
เขาจะย้ายเข้ามาที่โรงเรือบริเวณริมเขื่อนหน้าวัดที่ทางพระอาจารย์
มหานพรปัญญาวัตโกเจ้าวาดวัดเนี่ยได้ทำการสร้างเอาไว้

กลางแดดเดี๋ยวมันก็โดนแดดเลียนแดดเผาทุกวัน

ในการช่วยกันขนย้ายนะครับระยะทางไม่ใกล้นะ

นี่ช่วยกันย้ายมาแบบนี้

ชาวบ้านเขาจะได้มาชื่นชมความงาม

และเรื่องราวในอดีตของเรือทั้งสองลำเนี่ยนะ

เป็นแชมป์มาหลายสนามแล้ว

เป็นเรือที่สร้างชื่อให้กับพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ

เขาบอกว่าเรือยาวที่เห็นเป็นเรือยาวแบบประเภทห้าสิบฝีพาย

คือเป็นเรือที่ลงแข่งในรุ่นใหญ่
แล้วเป็นรุ่นที่หลายคนเขารอดู
เพราะว่าเวลาไปแข่งเรือมันจะมีรุ่นอะไรบ้าง

รุ่นใหญ่นี่แหละเป็นรุ่นที่เขารอดูในรอบชิงชนะเลิศ
และจะแข่งขันในรอบปิดท้าย
มากเลยอะคนภาคสนุกมาก

แล้วตอนนี้มันหายไปอยู่พักนึงเพราะเจอโควิดไง
ค่ะก็ต้องรอช่วงสถานการณ์ที่ดีขึ้นหน่อย

แล้วเนี่ยวิเศษชายชาญก็เคยไปสร้างชื่อ
อ่างทองก็มีแต่อีกหนึ่งที่ก็คือ
สนามวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิ

ตอนกลางเนี่ยต้องมีแข่งเรือ

หวังว่าจะกลับมาจัดงานแบบนี้ได้อีก
ใช่เดี๋ยวมีบรรยากาศนำมาเล่าสู่กันฟังนะ